พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดระนองค่ะที่อำเภอสุขสำราญนะคะ
ทหารได้บุกเข้าไปทลายบ่อนการพนันขนาดใหญ่
บ่อนนี้อยู่กลางสวนยางพาราเลยนะคะ
และต้องบอกว่าโอ้โหพอนักพนันเจอกับเจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่ม

บางคนก็อุ้มลูกจูงหลานวิ่งหนีกันนะคะ
สุดท้ายแล้วจับกุมได้ สามสิบห้า คน แล้วก็ได้ของกลางหลายรายการเลยค่ะ โอ้โหเนี่ยค่ะ อุ้มลูกหนีค่ะบางคนวิ่งลืมอายุเลยใช่ไหมคะวิ่งกันกระเจิงคนสูงอายุวิ่งไม่ไหววิ่งแป๊บเดียวก็เหนื่อยอากาศร้อน ต้อง ดิฉันว่ามันเป็นที่มาของคำว่าวิ่งป่าราบ น่าจะใช่เลยคุณจุฑารัตน์วิ่ง
จริงเนี่ยค่ะนักพนันหญิงก็วิ่งอุ้มลูกอย่างที่เห็นภาพ
ทหารชุดเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า ก็บุกเข้าไปทลายบ่อนกุ้งปลา
หมู่สี่ตำบลนาคาอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนอง
ก่อนหน้านี้พันเอกสันติสกุลตนาค
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า ได้รับการร้องเรียนนะคะ
ว่ามีการเปิดเล่นการพนันเป็นบ่อนใหญ่เลยไม่เกรงกลัวกฎหมาย

ก็เลยสั่งการให้ร้อยโทคทายุทธ์เศรษฐมาร
ผู้บังคับกองร้อยทหารราบที่ สองห้าสองหนึ่ง หน่วยเฉพาะกิจ
กรมทหารราบที่ ยี่สิบห้า นำกำลังเข้าไปตรวจสอบและจับกลุ่ม
นี่แหละค่ะนักพนันชายหญิงคนที่อายุมากหน่อย
อย่างที่เห็นภาพไปเมื่อสักครู่นี้ก็วิ่งไม่ไหวนะ

บางคนก็วิ่งหนีทันหนีไปได้ก็มี
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเหนื่อยกันหน่อยก็ต้องวิ่งตามจับค่ะ
บรรยากาศชุนละมุนจริงปรากฏว่าจับกลุ่มตัว
นักพนันได้รวมทั้งหมด สามสิบห้า คน
เป็นผู้ชายสิบเก้าคนผู้หญิงสิบหกคนค่ะ
บางส่วนวิ่งเร็วอาศัยความไวหลบหนีไปได้นะคะ

อุปกรณ์การเล่นการพนันหลายรายการค่ะ
ลูกปั่นกุ้งปลาไพ่จีนชิปแทนเงินสด

แต่ไม่มีใครยอมรับว่าเป็นเจ้ามือนะ

โอ้โหวิ่งหนียังกำเงินอยู่ในมืออยู่เลยนะคะ
ทหารก็เลยควบคุมตัวนักพนันเหล่านี้
ส่งให้ตำรวจค่ะแจ้งข้อหาร่วมกันเล่นการพนัน
โดยไม่ได้รับอนุญาต

อุ้มตัว ปลิวเลย ค่ะ ลูกตกใจเหมือนกัน ค่ะ